ต่อกันที่เรื่องนี้คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นระหว่างตายาย
แล้วก็หลานชายอายุยี่สิบแปดปีหลานเนี่ยเมาเหล้าแล้วก็ไปขอเงินยายไม่ได้นะคะ
ยายอายุแปดสิบสามปียายก็ไม่ให้ ปรากฏว่าหลานเนี่ยค่ะคว้าไม้คานกระหน่ำตี
ระหว่างนั้นยายก็พยายามร้องขอชีวิตกับหลานนะคะสุดท้ายยายเนี่ยถูกตีจนหน้าอกยุบ
เสียชีวิตอยู่ตรงเนี้ยค่ะนี่คือสภาพที่เจ้าหน้าที่เขาไปพบนะคะ
ที่บ้านเลขที่สิบสามหมู่บ้านโนนศรีสวัสดิ์ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอน้ำพองค่ะ
นางลอยประสมพลอายุแปดสิบสามปีเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
เลือดออกปากเขาบอกว่าหน้าอกเนี่ยยุบผิดรูปแล้วก็มีรอยช้ำทั้งแขนทั้งขาเต็มไปหมดเลยนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายอัธพลประสมพลอายุยี่สิบแปดปีเป็นหลานแท้
ตอนที่ตำรวจไปเนี่ยก็นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านมีไม้คานซึ่งหักแล้วอะนะคะแล้วก็ท่อนเหล็กอยู่ด้วยนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยยังมีอาการมึนเมาพูดจาวกวนบอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำตำรวจควบคุมตัวไปโรงพักค่ะ
นายอัธพลก็อ้างกับตำรวจว่าเขาเนี่ยขอเงินยายแต่เห็นยายถือไม้จะมาตี
ก็เลยหยิบไม้คานที่อยู่ใกล้ใกล้กระหน่ำตียายจนล้มแล้วก็ลากยายมาหน้าบ้าน
เอาเท้ากระทืบซ้ำที่หน้าอกหลายครั้งจนหน้าอกยุบ
โอ้โหต้องตีแรงแค่ไหน
กระทืบจนยายหน้าอกยุบคุณผู้ชมค่ะตีจนยายล้มแล้วลากมา
แล้วกระทืบจนยายหน้าอกยุบนายอัธพลเนี่ยถ้าไปดูประวัติ
คือเคยถูกจำคุกคดียาเสพติดและเพิ่งพ้นโทษเมื่อปีหกสองค่ะ
ไปตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดนะคะครั้งล่าสุดที่ตำรวจเนี่ยนำตัวมาเนี่ยตรวจไม่พบ
แต่คาดว่าเขาน่าจะเมาเหล้าก็เลยทำให้ขาดสติแล้วก่อเหตุแบบนี้
เบื้องต้นเนี่ยก็แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีนะคะ
ไม่รู้รู้หรือยังว่ายายเสียชีวิตเพราะตัวเองเนี่ยค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไปที่เกิดเหตุค่ะชาวบ้านกำลังช่วยกันเตรียมจัดงานศพนะคะ
สามีของผู้ตายก็คือตานี่แหละค่ะอายุแปดสิบเจ็ดปีในปั่นประสมพลเล่าบอกว่า
หลานชายเนี่ยจะขนข้าวเปลือกจากนาไปไว้ที่บ้านยายก็เข้าไปห้าม
เพราะเขาบอกว่าถ้าหลานชายขนมาที่บ้านเดี๋ยวเอาไปขายหมด
ตากับยายก็จะไม่มีข้าวกินตรงจุดนี้ทำให้หลานไม่พอใจ
ก็ทำร้ายยายนะคะด้วยความโมโหจนตกจากแคร่แล้วก็กระทืบซ้ำ
ตาบอกว่าได้ยินยายร้องขอชีวิตอย่าฆ่ายายอย่าฆ่ายาย
แล้วก็เรียกให้ตัวเองไปช่วยเรียกตาบอกพ่อใหญ่มาช่วยฉันหน่อย
ตาก็ไม่ไหว ตาก็ตอนนั้นน่ะตาใช้รีบคว้าไม้เท้าลงมาจากบ้าน
แต่ว่าไม่ทันคุณนัทพงศ์ยายเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้วค่ะ
ตาบอกโอ้โห ไม่อยากไม่ให้อภัยขอให้สารตัดสินประหารชีวิต
ไม่ต้องปล่อยออกมาค่ะ คือเอาเท่ารุนแรงแถวว่าท่าน พ่อเราว่าท่าน กับว่าเศร้า คันว่าตายว่า

คุณผู้ชมค่ะก็คงจะเศร้าไม่แพ้กัน
ก็คือนางยนต์อายุหกสิบสี่ปีซึ่งเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ
เป็นลูกของผู้ตาย นะคะคือเล่าบอกว่านายอัตภพลเนี่ย ครับ
เคยขู่นะคะขู่บ้านนี้บอกจะฆ่ายกครัว
นี่บ้านตัวเองนะคะบอกว่าจะฆ่าทั้งตาทั้งยายและแม่
จะเอาทรัพย์สินทั้งหมดไปขายเอาเงินซื้อเหล้ามาดื่ม
ส่วนผู้ใหญ่บ้านนายเทพวิทูลเนี่ยบอกว่านายอัธพลเคยถูกตำรวจ
มาเอาตัวไปนับครั้งไม่ถ้วนแต่ก็ปล่อยตัวกลับมา
ก็มาสร้างความเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยจับไปแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้ได้ไม่อย่างนั้นก็ก่อเหตุแบบนี้ซ้ำอีกค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะนายอัธพลเองเนี่ยบอกว่าวันนั้นดื่มเหล้าอย่างหนักจำอะไรไม่ได้เลย
เขายืนยันบอกว่าเขาไม่ได้กระทืบยาย
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากขอโทษตาและยาย
และไม่คิดว่ายายจะเสียชีวิตอันนี้คือที่ให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
ขณะที่ทางรองภูมิกับสอบสวนสพน้ำพองบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาตำรวจบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ผู้ต้องหาไปทุ่งนาตามปกติแต่ว่าดื่มเหล้าไปอย่างหนักเลย
พอไปถึงเขาก็บอกว่ายายบ่นด่าว่าดื่มเหล้า
เขาเลยเดินไปหยิบท่อนเหล็กนะคะซึ่งเป็นไม้เท้าค้ำยัน
แล้วฟาดไปที่แคร่ฟาดไปเรื่อย ยายก็นั่งอยู่ที่แคร่ โอ้โห
แล้วก็บ่นทำให้เขาเนี่ยโมโหเดินไปหยิบไม้คานหาบของที่อยู่ใกล้
แล้วฟาดไปที่ยายจนยายล้มลงตรงแค่
ผู้ต้องหาก็ขึ้นไปเหยียบขาของยายไว้ไม่ให้หนี
แล้วก็กระหน่ำตีตีตีนะคะยายก็พยายามดิ้นหนีจนหลุดออกมาแล้วตกแคร่
แล้วหลังจากนั้นพอตกแคล่ยายก็พยายามหนีตาย
ผู้ต้องหาก็ตามไปตีซ้ำและกระทืบหน้าอกยายจนยายเสียชีวิตค่ะ
นี่คือทางรองภูมิกับก็เล่าให้นักข่าวฟังนะคะ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาค่ะ